หนึ่งเหตุการณ์เกี่ยวกับรถอีกเหมือนกันคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่อันนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์เลยค่ะ
มอเตอร์ไซคันเล็กๆที่เราขี่อยู่นะคะเจอรถใหญ่ๆต้องบอกว่าให้ห่างไว้ก่อนค่ะไม่งั้นก็จะเกิดอันตรายได้ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมคะคือลำพังรถใหญ่อยู่ใกล้มอเตอร์ไซค์แล้วก็หวาดเสียวแล้วค่ะแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยค่ะเหมือนกับจะ ขี่ตัดหน้ารถบรรทุกอะในจังหวะออกตัว แล้ว มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ โอ้
ขึ้นเพราะว่าเหมือนกับมุมมองของคนขับรถบรรทุกเนี่ยถ้ามันใกล้เกินไปเขาก็มองไม่เห็นเหมือน กันนะคะคือรถใหญ่คือมุมมองของเขาจะจะค่อนข้างมองได้ไม่ทั่วนะคะ ครับ ใช่ ครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงสี่แยกประปาตำบลในเวียงนะคะที่จังหวัดแพร่ คุณตามนตรีอายุ หกสิบหก ปีค่ะ เป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแขนซ้ายถูกล้อรถพ่วงทับกระดูกแตกนะคะ คุณลุงพุทธิพรซึ่งเป็นคนขับรถพ่วงบอกว่ากำลังออกตัวจากเอ่ออำเภอเมืองนะคะบรรทุกข้าวโพดนะคะพอมาถึงแยกนี้
ก็ติดไฟแดงเป็นคันแรกอยู่หน้าสุดเลยก็ตอนออกตัวก็มองรอบแล้วนะก็เห็นรถของคุณตาที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดอยู่เอาเท้าเหยียบฟุตบาทอยู่แต่ไฟเขียวพอเอาตัวเองออกรถเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนเหยียบอะไรสักอย่างหนึ่งปรากฏว่าอ้าวเป็นคุณตาซึ่งขับมาปาดหน้าตอนไหนก็ไม่รู้นะคะซึ่งอันนี้ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ว่ากันไปตามหลักฐาน